ลงจอดที่ลานจอดสนามบินเก่าจังหวัดเชียงรายค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังรอค่ะว่า
หมูป่าคนที่เก้านั้นจะถูกลำเลียงขึ้นรถพยาบาล
แล้วก็จะ มีการขับรถพยาบาลนะคะ
มาในบนถนนสนามบินนะคะมุ่งหน้าสู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งจากสนามบินเก่าจังหวัดเชียงราย
อยู่สุดถนนที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ
ห่างจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ประมาณเจ็ดร้อยเมตรค่ะ
ซึ่งหากว่าลำเลียงขึ้นรถพยาบาลมานั้น
ก็จะใช้เวลาไม่ถึงสองนาทีเท่านั้นนะคะ
ที่หมูป่าคนที่เก้านั้นจะถึงมือแพทย์
ที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ

คุณผู้ชมจะเห็นว่าแสงไฟสีแดง
อยู่ตรงปลายถนนสนามบินนะคะ
นั้นเป็นรถนำของขบวนรถพยาบาล
ของ หมูป่าคนที่เก้าที่จะถูกลำเลียง
ไปที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์นะคะ
ตอนนี้ ทางตำรวจนั้นปิดการจราจร
ให้รถสัญจรผ่านโดยเด็ดขาดค่ะ
ไปชมภาพบรรยากาศสดๆกันก่อนค่ะ

นำด้วยรถกระบะของตำรวจสถานีตำรวจภูธรเชียงรายนะคะ
แล้วก็ตามด้วยรถพยาบาลของโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ค่ะผ่านไปแล้วนะคะสำหรับรถพยาบาลที่
ลำเลียงหมูป่าคนที่เก้านะคะ
สู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์
ซึ่งว่าถือว่าเป็นคนแรกสำหรับวันนี้ค่ะ
แล้วก็เหลืออีก สี่คนนะคะทีมหมูป่าที่ทุกคนกำลังเฝ้ารอค่ะว่า
จะ ถึงที่โรงพยาบาลเมื่อไหร่นะคะ
ยังคงปิดการจราจรด้านหน้าโรงพยาบาลอยู่
เมื่อพ้นจากรถพยาบาลและรถตำรวจไปแล้ว
ก็จะเปิดให้ประชาชนนั้นสัญจรผ่านบริเวณแยกที่ตัดกับถนนสนามบิน
แล้วก็แยกตัดกับถนนสรรโค้งหลวงนะคะ
แต่ว่าไม่ให้ผ่านทางด้านหน้าโรงพยาบาลที่เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ
ที่ใช้ชั้นแปดของตึกอุบัติเหตุสิบสี่ชั้นนั้น
เป็นหอผู้ป่วยเฉพาะกิจรองรับทั้ง สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าค่ะ
บรรยากาศตอนนี้นะคะ ตำรวจก็ยังคงปิดการจราจรบริเวณถนนสนามบินอยู่นะคะ
เพื่อที่จะรอรับทีมหมูป่าคนอื่นอีกนะคะ
แล้วก็จะปิดตรงนี้อีกครั้งหนึ่งก็ต่อเมื่อหมูป่าคนที่สิบมาถึงที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
แล้วก็จะนำส่งโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ทันทีค่ะ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์จังหวัดเชียงรายค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณนะฮะ นะฮะนั่นคือ